ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ในเพลงที่สองแบบนี้ค่ะคุณแนนค่ะ

ก็คงจะมั่นใจมากขึ้นนะครับแนน
แล้วก็เพราะว่าส่วนใหญ่คนมายืนในบนวงกลมนี้

ตามจำนวนเพลงแล้วก็จำนวนเงินที่มากขึ้นเรื่อยนะครับ
มาถึงเพลงที่สามกันแล้ว

หนึ่งหมื่นบาทแล้วนะครับคุณผู้ชม

อินโทรเพลงที่สามเพลงมาครับ

เสียบนะคะไม่มีใครกดมีแต่ถกเถียงกันเฉย

สำหรับในมุมของคุณสรพงศ์สรพงศ์ว่ายาก

คุณแนนคิดว่าเพลงนี้มีความยากง่ายมากแค่ไหนสำหรับตัวเราเอง

อะแต่เคยฟังไหม เคยฟังเพราะว่าเพลงนี้ก็ใช้ประกวด

ใช่เป็นเพลงถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นของคุณรัชนกศรีโลพันธ์

หยุดไปเถอะไม่ต้องเล่นแล้วพอกลับบ้านไปตื่นเต้น
เดี๋ยว มีอะไรในใจกับเราหรือเปล่า มีอะไร หรือเปล่า อะไรนะ ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร เดี๋ยวพี่เป๊กมีแฟนหรือยังคะ มี แฟนหรือยัง จะบอก อะไรนะ คะ ทำไมอะทำไม
ว่าให้เอาแปดอย่างของแนนไปใช้แล้วจะมีชีวิตที่ดีมากๆ เฮ้ยบอกมาเลยดิรออะไรอย่าเก็บพน้ำอมคนเดียวไม่เอาพูดมาบอกว่าแนนมาแล้วพี่ไม่ดื้อกับแนนแล้วมาแล้วค่ะอะไรอะ อะไรบ้างครับ อย่างที่หนึ่ง
อย่านอนตื่นสาย สองอย่าอายทำกิน สามอย่าหมิ่นเงินน้อย สี่อย่าคอยวาสนา ห้าอย่าเสวนากับคนชั่ว หกอย่ามั่วอบายมุข เจ็ดอย่าสุขจนลืมตัว และแปดอย่ามีผัวเป็นตัวตนค่ะ อ๋ออย่านอนตื่นสายนี่ครับ อ่า อ่า อ่า อ่า อ่า
ไอ้ข้อหนึ่งถึงเจ็ดทำไม่ได้เลยทำได้ข้อแปดข้อเดียว

ทำไมคะอย่างนั้นทำไมคะ ไม่เคยมีเป็นตัวเป็นตนเลย อ๋อ

มีไปเรื่อยเราเหนื่อยแล้วเราค่อยพัก
เพลงที่สามมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ

เล่น

คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านล่ะคะ
อย่ารอช้าค่ะร่วมสนุกเล่นเกมกับเราเพื่อสะสมแต้มนะคะ
ตกลงนะครับว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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
สาม เพลง มาครับโชคดีค่ะ
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้
เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ
จากบ้านวันฟ้า
มัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ
หอบฝันเปื้อนน้ำตาเอ่อ
เข้าเมืองเสี่ยงดวงเดียวได้
งานแลกรายได้ที่ใจเสาะหา
ไม่ตรงที่เรียนมา
ก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว
เพื่อลดทอนรายจ่าย
จะเก็บเงินพันสักใบ
ต้องใช้เวลาหลายเดือน
หลังคาเรือนรูรั่
ข้างหัวเตียงแม่
ปั่นยี่ห้อลบเลือน น้อง
อนวอนขอ
อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน
ภาพหวังข้างใจย้ำเตือน
ฝันไม่เรือนแต่คงต้องร
ขนลุก พูดดิขนลุกขนลุก

ผ่านไปแล้วนะครับโอ้โหเป็นเพลงที่
แต่ว่าเพลงนี้นะครับร้องไปเยอะทีเดียว
เกือบจบเพลงเลยนะเนี่ยนานมากเลยทีเดียว
นะฮะเป็นเพลงเนื้อหาดีทีเดียวนะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะครับ
จะใช่เพลงนี้หรือไม่นะฮะเป็นไงครับแนน

แต่เสียงยังนิ่งนะขนาดตื่นเต้นยังร้อง
ก็เห็นเดินชิวเลยนะคะเดินชิว
เอาละครับมาลุ้นกันนะครับว่าแนนจะผ่านเพลงที่สามมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สู่เพลงที่สี่มูลค่าสองหมื่นบาทได้หรือไม่นะครับ
และสำหรับเพลงที่สามนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
แนนร้อง ได้ หรือร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ ร้องได้ ร้องได้ ร้องได้
ละครับสำหรับเพลงที่สามนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณแนนร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน เต้นอีกเต้นอีก
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

เก่งมากครับเก่งมากครับ

อย่าผิด ลองกระโดดมา นี่

จะเล่นหรือจะหยุดครับ

ร้องได้ให้ล้าน